ก่อนที่ฉันเจอฉันร้องกรี๊ดเลย

คุณกายรัชชานนท์เข้ามาลุคใหม่นะคะ หลายคนแซวว่าเหมือนดีเจสเน็กไงดีเจชื่อดังคุณผู้ชม
เพราะว่าตัดผมสั้นแบบทำสีทองด้วยนะคะและที่สำคัญอย่างที่เชอรี่บอกไป
วงแค้นกล้ามเป็นมัดมัดนี่สักทั้งตัวเฟิร์มทั้งตัวคุณผู้ชม
ล่าสุดอย่างที่บอกไปนะคะขอเปลี่ยนลุคใหม่ทำสีผมเป็นดีเจสเน็กไปเลยค่ะ
วดกล้ามไปเลยคุณผู้ชมพ่อบอกว่าดีใจมาก
คือเอาพูดตรงพักหลังมีแต่คนสนใจลูก
ลงรูปตัวเองคนกดไลค์แค่สาม
ตอนหลังพอมากดพอมาลงภาพเหล่านี้ไปนะคะโอ้โหคนกรี๊ดกันทั้งโซเชียลเลยค่ะ
ส่วนเปิดเทอมแล้วนะคะลูกทั้งสามหน่อนะคะ
เห็นบอกว่าคุณพ่อโอ้โหก็ปวดหัวเหมือนกันนะ

นี่กล้ามโตจากหนุ่มกายรัชนนท์กันเลยค่ะ

เริ่มต้นจากความขี้เกียจด้วยฮะ

ก็เลยเอาแบตเตอเลี่ยนมานั่นเลย

คือพอลงรูปตัวเองสามแชร์
ลงรูปลูก สองพันแชร์
เขาอยากไปไหม มีคนโตอยากไป คนกลางเฉยคนเล็กออกแนวไม่เอาเลย
ก็ต้อง ก็ต้องพร้อมทำให้ตัวเองพร้อมที่สุดในการไปโรงเรียนนะครับ
ตอนนี้นะคะก็หัวอกคุณพ่อคุณแม่เนาะก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ